มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่เมื่อวานเล่าไปอะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรสาครพื้นที่ตรงนี้โรงงานอุตสาหกรรมเยอะ มีแรงงานต่างด้าวเยอะมีแรงงานต่างด้าวทะเลาะกันฝั่งหนึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่า อีกฝั่งหนึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวชาวมอญ ตีกันเอามีดแทงกันเหตุ ค่ะ อืม ค่ะ

ร่วมกันฆ่านายสเวนกับนายยันนันซุยชาวมอนเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา นำตัวผู้ต้องหาชาวพม่าสี่คนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็ไปชี้จุดที่ทิ้งมีดก่อเหตุไปชี้จุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์ก่อนหลบหนีไป หลังเกิดเหตุค่ะทั้งชุดสืบสวนไล่ตามจนรู้ว่าทั้ง
เจอตัวผู้ต้องหาทั้งสี่รายนี้จริงกำลังนั่งกันอยู่ ที่ลานข้างในปั๊มน้ำมันพอตรวจสอบแล้วเออมันใช่มัน
ตรงตามที่สืบทราบมาว่าสี่คนนี้คือผู้ต้องหาที่หลบหนีที่ไปก่อเหตุฆ่าแรงงานชาวมอนตาย
ตำรวจแสดงตัวแล้วก็จับนะคะเขาก็รับสารภาพว่าเคยมีเรื่องโกรธกันมาก่อน
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปดักรอทำร้ายนายยันนานซุยกับนายสเวนจนตาย
ตอนทำแผนเนี่ยค่ะ ญาติผีน้องชาวมอนญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็ไปรอสาบแช่งตะโกนด่า
นี่ ทำมันมันมันทำด้วยอะไรวะตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ พูดไทยได้ใช่ไหม ได้ได้ได้ นันดาวุ้ย วุ้ยวุ้ยเว้น นันดาวุ้ย วุ้ย คือแฟนสาวของ
ก็คุยกับทีมข่าวของเราคุยไปน้ำตาไหลไปเลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจประหารชีวิต

ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่ากลุ่มแรงงานชาวมอนเนี่ย
ถูกกลุ่มแรงงานชาวพม่าหาเรื่องก่อนแล้วก็แรงงานชาวพม่ากลุ่มนี้
หาเรื่องบ่อยมากค่ะศพของแฟนนุ่มก็เผาไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็อะประกันชีวิตก็แล้วกัน เราพูดแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละ อยากให้ประหารชีวิตเพราะว่าคนที่ตายแล้วอยากได้ก็ไม่ได้เราอยาก อยากให้ประหารชีวิต
ใช่ป่ะเป็นแฟนเราเราก็เสียใจขนาดไหน ถ้าโดนเขาเขาคิดยังไงเขาเสียใจยังไง

เขาก็ต้องโดนแบบนั้นก็เอาตลอดชีวิตเลยไปเลย
พวกนั้นมันมากับมีดอะไรมันเดินมาตรงนั้น
มันเดินมากับพวกมันพี่สาวพี่ชายมันมันมาเลย
มันมาถึงก็แทนเลยแป๊บนึงก็มันโดนไปไง
มันโดนต่อยไงโดนต่อยก็มันเอามิดเลย

ห้าคนเราสองคนนี้ก็
เอาไม่ทันไงเอาไม่ทันก็เออ

ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับญาติของผู้ตายอีกคนนึง
ทางญาติบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ประหารชีวิตให้หมด

ไม่สามารถทำมาหากินได้เพราะว่าภรรยาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

แค่ไม่อยากกินเหล้าด้วยอะถึงขั้นต้องโกรธแค้นมาฆ่ามาแกล้งกันแบบนี้นะคะ ตามนั้นแหละเขาบอกอะตาม แล้วตอนนี้คือเขาก็มีลูกมีอะไรด้วยใช่ไหม แล้วแฟนรู้สึกยังไงบ้างแฟนรู้สึกยังไงบ้าง เนี่ยมีลูกเขา ผมนจจจเนี่ยมา จะบัง เขาเขาบอกอะตามนั้นแหละเขาบอกอะตามตามที่เขาว่า
เขาบอกนะ ที่อยากจะให้ประหารชีวิตอะเขาบอกเวลาที่ไม่ตามประหารชีวิตก็ตลอดชีวิตไปใ ห้ติด คุกอะ แบบตามผัว เขาไง คนมันเดินไปพวกนี้มันก็ไม่กินเหล้าใช่ไหมมันกินเรื่องเรียกมันเอ้าไม่กินเหล้ามันก็ไม่กินแล้วคุณทำด้วยอะไรมันก็ไม่กินก็ปล่อยมันสิไปหาเรื่องมันถึงหาเรื่องมันก็จบไปแล้วมันก็ไม่จบมันตามฆ่าอยู่เห็นไหมอันนี้งูเห่าชัดๆเลยผมว่า ผมก็ได้ยิมีปัญหากันนานยัง นว่าเออสองสามวันนี้แหละมันก็มีปัญหา
นั่นเนี่ยเรียกคนที่เสียชีวิตไปไงมากินเหล้าไอ้พวกนี้มันไม่กินเหล้าไง อืมเนี่ยค่ะ

ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาชาวพม่าทั้งสี่คน
ไปสอบสวนต่อที่สพบ้านแพ้ว
แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
ก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ